บรรยากาศด้านหลังผมในขณะนี้กลุ่มมวลชนเริ่มทยอยเข้าพื้นที่บริเวณห้าแยกราชพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะที่การจรา
ทีขนาดเล็กมาติดตั้งไว้ด้านข้างก็เป็นลำโพงขนาดใหญ่
จำนวนหลายลำโพงด้วยกันนะครับรวมไปถึงมีการนำเอาไฟส่องสว่าง
มาตั้งไว้บริเวณจุดนี้ด้วยบรรยากาศด้านข้างของผมคุณผู้ชมครับ
จะเห็นนะคะว่าตอนนี้มีกลุ่มมวลชนนั้นเริ่มทยอยมาจับจองพื้นที่
บริเวณนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่างคนนั้นคุณผู้ชม
มีการนำเอาเสือเอาสาดมาปูรองบริเวณพื้นไว้เพื่อที่จะใช้เป็นพื้นที่นั่ง
ในการฟังปลาใสที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
กิจกรรมในวันนี้หลักคุณผู้ชมครับจะเป็นกิจกรรมการให้ความรู้กับประชาชน
ในเรื่องของการต่อต้านรัฐประหารโดยกลุ่มแกนนำนั้นมีการจัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้น
ผมได้สอบถามกับแกนนำที่ทำการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับว่า
เหตุผลใดในการเลือกที่จะใช้บริเวณห้าแยกลาดพร้าวในวันนี้
เป็นการจัดกิจกรรมในการต่อต้านการรัฐประหารแก่นำส่วนหนึ่งบอกนะครับว่า
เนื่องจากเป็นการสอนในการต้านรัฐประหารโดยให้กลุ่มผู้ชุมนุมโดยผู้ชุมนุมให้เหตุผลนะครับว่า
การรัฐประหารในครั้งนี้ที่ผ่านมาห้าแยกลาดพร้าวเป็นจุดแรกที่กำลังทหารเข้ามาปิดล้อมพื้นที่
เพื่อขนอาวุธและยุทธโปรกรณ์เข้ามาในการกระทำรัฐประหาร
และยังเป็นเส้นทางในการเชื่อมต่อไปสู่ภาคเหนือและภาคอีสานด้วย
คุณผู้ชมครับเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าภายหลังจากที่มีความชุลมุนวุ่นวายกันเกิดขึ้น
กลุ่มกาดนั้นมีการจัดตั้งมวลชนกลุ่มขึ้นมาใหม่ในการพื้นที่
โดยกลุ่มกาดนั้นจะมีหลักสามกลุ่มด้วยกัน
ซึ่งเป็นกลุ่มที่รวมตัวกันที่จะเป็นมวลชนอาสานะครับ
จะใช้ผ้าพันคอสีชมพูเป็นสัญลักษณ์
กาดที่เป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะนั้นจะใช้ปอกคอสีขาวเป็นสัญลักษณ์
และกลุ่มกาที่เป็นอดีตหน่วยรบพิเศษนั้นจะใช้อาร์มสีเหลืองติดไว้บนหน้าอกเป็นสัญลักษณ์
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คุณผู้ชมครับ
มีการนำเอาผักลักษณะแบบนี้นะฮะผักชีต้นหอมอะไรเอ่ยมาเตรียมไว้
เพื่อที่จะเป็นการแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ของคณะลาบต่อต้านรัฐประหาร
ซึ่งจะมีการกินลาบกินก้อยอยู่บริเวณนี้
โดยนักเรียนนักศึกษากลุ่มนี้เป็นกลุ่มคณะลาบจากทางจังหวัดขอนแก่น
ทั้งทั้งหมดบอกกับผมเมื่อสักครู่นะคะว่าจะเริ่มกิจกรรมในเวลาประมาณหกโมงเย็นของวันนี้
และเตรียมลาบมาทั้งหมดนั้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลด้วยกัน
เป็นการนำเอาเนื้อของเนื้อวัวนะฮะมีหมูด้วยบางส่วน
ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคุณซายเจริญปุระ
และกิจกรรมนั้นจะเริ่มในเวลาหกโมงเย็นของวันนี้
ช่วงนี้ส่งต่อกลับไปยังพี่จอมขวัญครับ